เพราะแน่นอนเขาจะมีการทำโพลสำรวจความคิดเห็นอยู่แล้วนะคะ
ว่าตอนนี้คะแนนความนิยมที่ประชาชน

นิดาโพล่าสุดเปิดเผยออกมาบอกว่า
อันดับหนึ่งที่ยังครองใจประชาชนเขาบอกยังคงเป็น
คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์นะคะ
แล้วพักที่อยากจะเลือกก็ยังคงเป็นเพื่อไทยอยู่
แต่น่าสังเกตคือนี่เป็นผลโพลครั้งที่สองนะ

มันลดลงจากครั้งที่หนึ่งนะ
สำรวจกลุ่มตัวอย่าง สองพัน คนระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน
หัวข้อก็คือบุคคลที่ประชาชนสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
อย่างที่เห็นตามหน้าจอนี้เลยนะคะ
อันดับหนึ่งยังคงเป็นคุณอุ้งอิงนะคะไม่ว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งหรือว่าครั้งที่สอง
แต่คะแนนครั้งที่สองเนี่ยลดลงเล็กน้อย
อันดับสองก็คือคุณทิมพิธานะคะคะแนนเพิ่มขึ้น
อันดับสามพลเอกประยุทธ์ค่ะคะแนนลดลงเล็กน้อยเหมือนกัน
อันดับสี่ยังคงเป็นคำตอบเดิมนะคือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้แต่คะแนนก็ลดลง
และตอนแรกเนี่ยคุณเศรษฐาไม่ได้ติดหนึ่งในสิบด้วยแต่นี่ขึ้นมาเป็นอันดับห้าแล้วนะคะ
ก็ถือว่าคะแนนเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนหัวข้อว่าประชาชน
จะเป็นสอสอจากพักไหน ยังคงเป็นเพื่อไทย
นี่ค่ะแบบบางเขตก็เพื่อไทยแบบบัญชีรายชื่อก็เพื่อไทย
อันดับสองเป็นก้าวไกล อันดับสามรวมไทยสร้างชาตินะคะ อันดับสี่คือประชาธิปัตย์และอันดับห้าก็คือภูมิใจไทยค่ะ
จะเห็นว่าทั้งหัวข้อที่คนอยากให้เป็นนายกกับหัวข้อที่คนอยากเลือกสอสอเนี่ย
มันก็จะค่อนข้างสอดคล้องกัน ทั้งแคนดิเดตพรรคแล้วก็ตัวพรรคด้วย ครับ
สวนดุสิตโพค่ะมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็สำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศ
กรณีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในสายตาประชาชนนะคะ กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
สำรวจ สิบสี่ถึงสิบ เอ่อ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายนนะคะ แต่เขาก็แบ่งออกเป็นตามประเด็น
ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยคือประเด็นเรื่องช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อันดับหนึ่งคือคุณอุ้งอิ๊งนะคะแพทองทานชินวัฒน์
เป็นสิ่งที่ประชาชนมองว่าเพื่อไทยจะมาแก้ไขปัญหานี้ได้

อันดับหนึ่งยกให้คุณทิมพิธานะคะของก้าวไกล
ถือว่าเป็นสิ่งที่ก้าวไกลเน้นเป็นจุดขายแล้วก็ใช้หาเสียงมาตลอดด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องการปราบปรามยาเสพติดค่ะ
อันดับหนึ่งไปตกที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะ
ส่วนเรื่องการช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งและประสานงานจัดตั้งรัฐบาลได้ราบรื่น

ใครอะเขาพูดตลอดเขาชูประเด็นนี้ตลอดเลย
บิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงสุวรรณค่ะ
และเรื่องประสานระหว่างประชาชนกับทหาร

ประสานระหว่างทหารและประชาชนพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ

วันนี้บิ๊กตู่ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ช่วยผู้สมัครสอสอกอทมหาเสียงนะครับ
เมื่อวานพักไปวันหนึ่งครับวันนี้ลงพื้นที่นะครับ
เริ่มที่ตลาดบองมาเช่ครับโอ้โหแฟนคลับเยอะมากเลย ใช่

พ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้ขายอาหารมาให้กำลังใจกันเยอะเลย
แล้วก็บอกว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง
พลเอกประยุทธ์ไปแวะร้านทุเรียนครับ
เป็นทุเรียนคัดพิเศษแพงสุดในตลาดออตก.
ขายกิโลละหมื่นสองพันบาท

แล้วแม่ค้าบอกว่ารักและชื่นชอบลุงตู่มากเลย
แต่ไม่เคยได้เงินจากรัฐบาลลุงตู่เลย

ทุเรียนโลละเป็นหมื่นแล้วไม่ต้องได้เงินช่วยเหลือแล้ว

สวยดีนะแม่ค้าหัวเราะชอบใจบอกว่าใส่ไว้เป็นอาวุธ

แต่แม่ค้าเขาเฉือนเนื้อให้ชิมแล้ว

ทีนี้ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์เดินในตลาดนัดจตุจักร

มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนชูสามนิ้ว
ให้กับคณะของพลเอกประยุทธ์แบบนี้
แล้วบางคนก็มาตะโกนไล่หลังครับ
บอกไม่เลือกจะเลือกเพื่อไทย
ขณะที่ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเดินรอบตลาด
ก็ไปร่วมชมการแสดงการร้องเพลง

นี่ครับยืนตั้งใจฟังทำท่ากางแขน

ลองดูครับ

มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ

อุตส่าห์จะรอดูท่ากลางปีกบิน
กับเพลง Wind Beneath My Wings ซะหน่อย

อาจจะทำให้เกิดความรำคาญในวันนี้นะฮะ

ก็ได้รับการบ้านหลายอย่างที่ต้องนำมาแก้ไข
ก็ยอมรับว่าตอนนี้กำลังซื้อประชาชนน้อยลง
ขณะที่ร้านค้ามีจำนวนเพิ่มขึ้น

พยายามบอกว่าให้มากกว่าหนึ่งหมื่น
ก็ขอให้ไปคำนวณดูว่าทุกเดือนเนี่ย
ให้ทุกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน กับ หนึ่งหมื่น

นี่นะฮะมีปัญหาตรงไหนก็ต้องแก้ตรงนั้นก่อนครับ
เดือนเดียวครั้งเดียวหกเดือน
แล้วแล้วไอ้ที่ได้พันเนี่ยได้ทุกเดือนเปล่า

แล้วมันมันมัน พุ่งเป้าไปสู่กลุ่มที่
เขามีความเดือดร้อนจริงหรือไม่
การใช้เงินเนี่ยไม่ใช่หวานไปทั่วไม่ได้
นี่ก็ห้างแทบแตกเหมือนกันนะคะ จากสีฟ้าไปดูสีแดงกันหน่อยดีไหมคะ นี่คุณเศรษฐาทวีสินวันนี้ขับรถส่วนตัวมาเองนะคะเฟียสห้าร้อย เป็นระบบไฟฟ้าด้วย มาที่ Central Plaza East View นะคะ Central ขออภัย Central Festival East View นะคะท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักพอสมควรเลยแหละ
คนมาจับจ่ายใช้สอยก็ขอถ่ายรูปกันเยอะนะคะ วันนี้มาช่วยผู้สมัคร
ลงพื้นที่หาเสียงในเขตกรุงเทพอะค่ะคุณเศรษฐาบอกว่าเห็นแล้วล่ะว่าคะแนนก้าวไกลตีตื้นขึ้นมา
แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อไทยขอเดินหน้าชูสี่

นโยบายสมัครใจเข้ารับราชการทหาร

สำหรับสัตว์เลี้ยงและนโยบายเรื่อง

ก็คือพรรคก้าวไกลครับนายธนาธร

และผู้ช่วยหาเสียงของพักลงพื้นที่ฝั่งทนครับ

หยุดยาวสงกรานบรรยากาศคึกคัก

ตลาดท่าพระก็ต้อนรับอย่างอบอุ่น
เดินมาพูดคุยมาให้กำลังใจนะครับ

แล้วก็ไปเดินตลาดวัดชัยสิมพลี

คุณชวนหลีกภัยอดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ค่ะ
ลงพื้นที่ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหก

ที่มาจ่ายตลาดนะคะขึ้นรถปลาใส
คะแนนเสียงตามซอกซอยด้วยนะคะ

สสกทมบอกว่าจะมาเป็น

ด้วยประสบการณ์ทำงานกับกับคุณชวนเอง

พรรคไทยสร้างไทยนะครับควงลูกสาว

หาเสียงในพื้นที่ฝั่งทน

คือไม่ว่าขั้วไหนชนะสุดท้าย

ก็เลยชวนคนไทยยุติการเมืองสองคั่ว

แนลทาวน์ครับ เมืองทางน้ำอะไรแบบนี้นะฮะ ค่ะ
วิถีชุมชนในบรรยากาศที่สวยงามริมน้ำ
แล้วก็ผลักดันให้คลองฝั่งทนเนี่ยขึ้น
ขึ้นชั้นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ
หลังหาเสียงเสร็จก็นั่งเรือไปที่ท่าน้ำวัดกำแพง
แล้วก็ต่อเรือไปที่วัดปากน้ำพาศรีเจริญ
ไปกราบพระขอพรอีกด้วยนะครับ

แต่วีดีโอคอลแบบใกล้ชิดนี่จ้า พลเอกประวิตรขึ้นวีดีโอคอลจอใหญ่เล
ถูกต้องวีดีโอคอลไปเวทีเทศกาลดอกคูณเสียงแคน
ถนนข้าวเหนียวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ำวานนี้นะคะ
เขากำลังจัดเวทีปิดงานวันสงกรานพอดี ก็เลยวิดีโอคอลมาทักทายแล้วก็อวยพร

วันให้ทุกท่านนั้น ลุงป้อมคะพี่น้องชาวขอนแก่นและพี่น้องชาวอีสาน
หลังฝากความหวังว่าที่ลูกป้อมอยากให้ลูกป้อมอยู่บริหารประเทศ๑๘ปีข้างหน้า
อีสานให้มีความสุขและความสำเร็จตลอดปีใหม่

แล้วก็ตลาดบ่อวินด้วยตลาดหนองก้างปลา
ตลาดบ้านสวนนาริสราลงบรรทุกตลาดเลย
ที่ชนบุรีโดยบอกว่า
เห็นผลโพลแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการกระตุ้นเร่งให้พรรคเนี่ย
เหมือนกับต้องเดินหน้าเชิงลุกบ้างแล้ว
แต่ก็ยังมั่นใจนะคะว่าในการเลือกตั้งหกนี้
พรรคเสรีรวมไทยยังคงมีโอกาสโอกาสอยู่แน่นอน